ใช่นะคะต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะคะ
ไปแสดงความยินดีกับภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้นะคะ
ล่าสุดผลงานดีเข้าตากรรมการนะครับ

น่าจับตามองมากที่สุดณตอนนี้นะคะ
โดดเด่นจนเข้าคณะเข้าตาคณะกรรมการจากเวทีลูกโลกทองคำปีล่าสุด
หรือสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม ได้มาทำหน้าที่ สุดท้ายท
ซึ่งก็เป็นสาขาเดียวกันกับที่ทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ
ชิงรางวัลบนเวทีออสการ์ครั้งที่ แปดสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
นี่ก็เป็นฝีมือการกำกับของคุณก๊อฟธันวารินนั่นเองค่ะ
แต่ที่บอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยก็คือสำหรับเวทีลูกโลกทองคำนะครับ
วิรสักโคสุรัตน์เลขาธิการสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ
บอกว่าทางสมาพันธ์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่ส่งรายชื่อเพื่อเข้าชิงนะฮะ
แต่เพื่อศักยภาพของตัวหนังเองมันเข้าตาคณะกรรมการ
ก็เลยถูกพิจารณาให้ผ่านการคัดเลือกในรอบแรก
เป็นหนังนอกกระแสไงคนไม่ค่อยรู้จักแต่แบบโอ้มัน ต่างชาติเตะ ชอบอย่างเงี้ย
คนไทยแบบไม่ค่อยอินจะไปเข้าตาชาวต่างชาติ
ตอนนี้ก็น่าจะติดเป็นหนึ่งในห้านะครับ
เป็นภาพยนตร์ที่เข้าชิงในรอบตัดเชือกสาขาดังกล่าวค่ะ

ผู้กำกับหนุ่มไฟแรงชาวเกาหลีสัญชาติอเมริกันกันต่อไปด้วย
ว่าจะพาหนังของเขาเรื่องนี้ไปประสบความสำเร็จ

ผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่จะทราบผลกันในวันที่สิบธันวาคมนี้หรือเปล่า

ยังไม่มีภาพยนตร์ไทยเรื่องไหนเคยทำได้มาก่อน
แม้ว่าจะเป็นแค่รอบแรกก็ตามค่ะ
ซึ่งถ้าเราผ่านรอบนี้ไปได้ต้องไปตามเชียร์กันอีกที
หรือว่าลูกโลกทองคำครั้งที่ เจ็ดสิบ
ก็จัดขึ้นวันที่สิบมกราคมนี้แหละค่ะ
บอกว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
เจ้าตัวต้องเดินทางไปร่วมงาน film festival ในหลายประเทศ
แล้วก็ขอบคุณคนไทยทั้งที่อาศัยอยู่ในไทย
แล้วก็อาศัยอยู่ในหลายประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวไทยที่ไต้หวันนะคะ
ที่ก็ช่วยสนับสนุนเขาเป็นอย่างดี

บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ต้องเดินทางไปตามเทศกาลหนังทั่วโลก

เจ้าตัวก็บอกว่ายิ่งคิดถึงเมืองไทยมากขึ้นมากขึ้น

ซึ่งจอชก็หวังว่าจะได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งเร็วๆนี้ด้วยล่ะค่ะ